ช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่มีการแถลงข่าวมาช่วงบ่ายของวันนี้
ก็เรื่องของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
วันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงให้ฟังค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน
ว่าต้องเอาผิดกับอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะว่าตอนแรกไปเชื่อเรื่องของคำให้การของฝากฝั่งของครูปีชา

เพราะว่าทางด้านของหมวดจรูนเองก็พยานหลักฐานไม่ค่อยเพียงพอ
สุดท้ายก็ต้องดำเนินการกับอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งไปยุ่งเหยิงกับสำนวนคดีนี้
แล้วก็มีการเข้าไปรายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหาแล้วด้วย
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ

รวมไปถึงคณะทำงานจากกองบังคับการปราบราม
บังคับการปราบรามการกระทำผิดทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
แล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานกลางร่วมแถลงข่าวคดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน
วันนี้เป็นการแถลงข่าวรอบที่สองนะครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าเป็นการสรุปเกี่ยวกับการดำเนินคดี
ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับคดีและก็สำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

จึงให้ชุดทำงานนั้นชี้แจงกับสังคมพร้อมย้ำว่าไม่ได้เข้าข้างตำรวจอย่างแน่นอนนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าสอบสวนข้าราชการโดยตรงเนี่ยนะคะ
ยืนยันบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
พบว่าพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรี
ได้ทำการสอบสวนคดีโดยมิชอบก็คือเข้าไปแทรกแซงสำนวนนะคะ
โดยมีการเปลี่ยนแปลงคำให้การที่เป็นสาระสำคัญในการดำเนินคดี
ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
รวมถึงแก้ไขวันเวลาให้สอดคล้องกัน
ตอนนี้มีเพียงนายตำรวจสองนายที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็มีส่วนร่วมและรู้เห็นด้วย
เข้าให้ปากคำเป็นพยานแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
เพราะฉะนั้นตำรวจสองนายนี้ก็เลยถูกกันไว้เป็นพยาน
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นพยานสำคัญที่สามารถที่จะสาวไปถึงคนที่ผิดได้นะครับ
ทีนี้ทางด้านของพลตำรวจโทษธิติราชเอง
ฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีก็ระบุว่า
พฤติการของผู้บังคับการเริ่มต้นจากความเชื่อ
คือไปเชื่อคำให้การของครูปีชาในครั้งแรก
เพราะว่าครั้งนั้นพยานหลักฐานค่อนข้างจะเยอะ
มีที่มาที่ไปมีคนกล่าวอ้างเยอะแยะมากมาย

เขาบอกว่าฝั่งของหมวดจรูนดูไม่น่าเชื่อ
แต่ฝั่งของครูปีชาดูน่าเชื่อมากกว่า

เขาบอกว่ามันเป็นที่มาที่ไป
ของเรื่องนี้นะฮะซึ่ง

วุฒิภาวะในการสืบสวนสอบสวน

ทีนี้ซึ่งเริ่มต้นจากความเชื่อของครูปีชาไม่ได้ทุจริต
แต่หลังจากนั้นได้เปลี่ยนแปลงคำให้การ
เพียงเพื่อต้องการให้หลักฐานเพียงพอพ้นจากตัวตำรวจไป
แล้วไปสู้กันต่อในชั้นศาลถือเป็นเรื่องที่ผิด
ส่วนที่เรียกคู่กรณีไปคุยกันที่บ้าน
เป็นการไก่เกลี่ยกันเพื่อจะได้ไม่เป็นคดีความในชั้นศาล
พร้อมยืนยันไม่รู้จักใครที่อยู่ฝั่งครูปีชาเป็นการพิเศษอย่างแน่นอน

มีผู้เสนอเงินให้กับผู้บังคับการด้วยแต่ปฏิเสธที่จะรับ
พร้อมกันนี้ก็ฝากเตือนห้ามตำรวจทำงานตามความเชื่อ
อันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะคุณผู้ชมทำให้สังคมเนี่ย
ก็มีการเรียกร้องนะว่าจะมีการปฏิรูปตำรวจได้หรือยัง